เกือบจะงานเข้าอีกแล้วเพราะว่ามีคนร้ายเนี่ย บุกเข้าไปนะครับ
ในร้านข้าวแกงของเขาที่สาขาวังน้อยแล้วก็
พอเข้าไปน่าจะคนร้ายน่าจะขี้ตกใจครับ
พอเจอรอปภปั๊บนะครับหนี
หม่อมถนัดแดกโพสต์บอกคนร้ายบอกว่าถ้าอยากได้ไปรับคืนที่โรงพักนะจ๊ะ นะฮะ
ภาพวงจรปิดจากร้านข้าวแกงถนัดแดกสาขาวังน้อยนะครับของหม่อมถนัดแดก
บันทึกภาพคนร้ายนะฮะ เป็นชายสวมชุดดำสวมหน้ากาก
นามัยสีดำนะครับขี่รถจักรยายนต์มาจอดนะครับ
เดินไปยังประตูด้านหลังแล้วใช้ครีมตัดลูกกุญแจออก
แล้วก็หมอบคลานเข้าไปในร้านพยายามจะควานหากุญแจ
เคาน์เตอร์เก็บเงินแต่หาไม่เจอ ค่ะ
เดินเข้ามาพอดีคนร้ายตกใจวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนเลย
แต่พนักงานของร้านเนี่ยตามไปตะครุบตัวได้นะครับค่ะ
แล้วก็เกิดการชุลมุนกันพักหนึ่ง

เหตุเกิดตีสี่ของห้าพฤศจิกายนครับ
หลังเกิดเรื่องนะครับพนักงานเนี่ยโทรแจ้งเจ้าของร้านคือหม่อมถนัดแดกนะครับ
ซึ่งเอาคลิปวงจรปิดไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กประกาศตามหาหัวขโมยนี่แหละฮะ
โดยหม่อมถนัดแดกบอกไปถึงคนร้ายฝากบอกไปว่าถ้าอยากได้รถคืนนะน้อง
ให้ไปติดต่อรับคืนที่สพวังน้อยนะฮะให้เอาของที่ร้านก็คือลูกกุญแจ
เคาน์เตอร์เก็บเงินที่ถือติดมือไปเอามาคืนด้วยขณะนี้เนี่ย
ทางร้านอยู่ระหว่างตรวจสอบทรัพย์สินในร้านว่ามีอะไรเสียหายหรือศูนย์หายหรือเปล่า
นอกจากนี้หม่อมถนัดแดกยังฝากข้อความเด็ดไปถึงคนร้ายอีกด้วยว่า
ถ้าพี่โจรหิวหรืออยากกินข้าวร้านผมพี่ต้องมาหกโมงเช้าถึงสองทุ่มนะ
จบเรื่องเรื่องคราวนี้ผมเลี้ยงข้าวพี่เองตีสี่ร้านยังไม่เปิดครับพี่โจร